คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องอยู่บนรถบนท้องถนนกันบ้างค่ะ
คือเรื่องนี้หลายคนก็น่าจะเคยเจอนั่นแหละ
เวลาที่ขับรถไปตามท้องถนนแล้วเจอไหม
พวกเศษดินที่มันหล่นมาเต็มไปหมดเลยบนท้องถนน
แล้วเนี่ยมันเกิดมาจากรถบรรทุกดิน
เขาไม่ได้มีอะไรมาคุมมาป้องกันอย่างดี
แล้วเชื่อไหมคะว่านี่คือชนวนของการเกิดอุบัติเหตุ

ไปดูกันค่ะกับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้น
แถวรามอินทรานะคะคุณผู้ชมนี่ มีผู้บาดเจ็บด้วยนะ
ใช่ค่ะอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นช่วงประมาณเที่ยงคืนครึ่ง
แถวปากซอยรามอินทราสามสิบเก้าไปจนถึงแยกไฟแดง

มันมีดินเหนียวเลอะเทอะเต็มถนนสามช่องทางเลย
ระยะทางยาวเลยนะคะห้าร้อยเมตร
มีรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์เกิดอุบัติเหตุ

ตำรวจก็ต้องปิดการจราจรชั่วคราว
เพื่อเคลียร์พื้นที่เอาดินเหนียวพวกนี้
ครับ ออกทำความสะอาดผิวถนน

แท็กซี่เขาไปต่อไม่ได้เลยอะ
นี่แหละนายเย็นสืบสิงโชเฟอร์แท็กซี่ที่เกิดอุบัติเหตุ

บอกว่าขับรถมาจากตลาดรามอินทรา
แล้วก็เห็นเป็นรถหกล้อนะบรรทุกดินมาเต็มคันเลย

แล้วทีนี้พวกดินเหนียวที่มันบรรทุกอยู่

แท็กซี่ที่ขับตามมาก็หลบไม่ทันนะคะ

ลื่นถลายไปเกิดอุบัติเหตุ
ส่วนรถบรรทุกดินนะเขาเหมือนไม่รู้เรื่องเลยคุณสืบสกุล
คือขับต่อไปเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
และที่สำคัญถนนเส้นนี้ตรงนี้มันมืด
พอรถยนต์มันขับผ่านมารถมอเตอร์ไซค์ขับผ่านมา
ก็มองไม่เห็นไงคะลื่นถลายไปชนกัน

กองดินที่หล่นลงมากองใหญ่นะฮะ

หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวตำรวจก็คงต้องไปดูแหละ
รถบรรทุกดินเขาขับหลบหนีไปทางไหน
แล้วก็ต้องเรียกมาต้องมีการเสียค่าปรับ
มีการดำเนินคดีอะไรตามกฎหมายกันต่อไปนะคะ
เพราะแบบนี้นี่มันเกิดอุบัติเหตุเนาะ

ไปดูคลิปที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียล

เป็นรถอีกคันนึงเป็นรถสีดำเนี่ยค่ะซ้ายมือเนี่ย
รถสีดำ ป้ายแดงคันนี้ ครับ

แล้วเนี่ยมันเกิดการเฉียวชนกันขึ้น

ใช่พอเกิดเหตุเสร็จปั๊บเนี่ยนะคนขับรถสีดำป้ายแดงลงมาเลย

ซึ่งเจ้าของรถคันที่ติดกล้องเนี่ยนะ
เขาก็เหมือนกับตัดบทไปเรียกประกันมาเคลียร์ละกัน
เพราะเขาก็ไม่อยากเถียงกันให้มีเรื่องมีราวมากไปกว่านี้ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมก็เห็นว่ารถป้ายแดงเนี่ย
จากเขาจะบอกว่าผมเปิดไฟเลี้ยวแต่มันเปิดกระชั้นชิดมาก
พอพ้นกรวยปั๊บแล้วหักหัวออกมาเลยรวมถึงเส้นทึบด้วย
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนใช้รถใช้ถนน

ดังนั้นค่ะเตือนย้ำเตือนตัวเองไว้เปิดไฟเลี้ยวแล้วทิ้งจังหวะนิดนึง

ไม่ใช่เปิดไฟเลี้ยวแล้วก็จะหักหัวออกมาแบบนี้เลย
มันโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ